คู่นี้เนี่ยยังไม่ต้องลุ้นว่าจะท้องหรือเปล่า
เพราะว่ายังเป็นแฟนกันอยู่ยังไม่ได้แต่งงาน
สำหรับคู่รักสุดแนวอย่างโทนี่รากแก่นแล้วก็ลินมัชนด
แต่ว่าต้องบอกว่าคู่นี้เป็นคู่ที่ไม่ค่อยมีโมเมนต์สวีทหวานให้เราได้เห็นกันสักเท่าไหร่
เดี๋ยวไปดูซิว่าพรุ่งนี้วันวาเลนไทยแล้ว
คู่นี้เขาจะมีแพลนไปสวีทกันที่ไหนหรือเปล่าคะ

ต้องบอกว่านี่แหละขวัญใจสาวน้อยสาวใหญ่อีกหนึ่งคนเลยนะคะ

ซึ่งล่าสุดค่ะเจ้าตัวก็ได้ยกทัพแฟนคลับไปมิตติ้งในกิจกรรม

โดยนักแสดงหนุ่มเผยว่าสนุกสนานแล้วก็อบอุ่นเป็นอย่างมากเลย
แต่พอถามถึงโปรแกรมฉลองวาเลนไทยกับแฟนสาวลินมัชนด
เจ้าตัวกลับตอบว่าไม่ได้วางแพลนไปไหนเลยจ้า

ไม่ใช่คู่รักสายหวานค่ะ
วาเลนไทน์นี่ผมต้องไปโปรโมทหนัง
อาจจะไม่ได้มีการ สังสรรค์วาเลนไทน์อะไรกันอะไรอย่างนี้ครับแต่ก็
แต่ว่าคุยกันอยู่แล้วเข้าใจกันอยู่แล้วครับ
ไม่ใช่ว่าไม่ใส่ใจนะแต่ว่าไม่ได้ให้ความสำคัญเป็นพิเศษ

เราก็เลยเอาอาศัยวันอื่นนั่นแหละเป็นวันพิเศษแทนอะไรอย่างนี้
ก็เป็นสายเดียวกันนะครับก็เลยเข้าใจกันสิ่ง
สิ่งที่ดีที่เรามอบให้กันก็คือธรรมะนี่แหละ
การที่เราได้ไปปฏิบัติทำบ่อยด้วยกัน
อะไรอย่างนี้มันเหมือนกับเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรเสริมพลังอะ